ตอนแรกก็เออเขากระดูกสัตว์ก็ไม่สนใจอะไร
เดินใกล้เข้าไปใกล้เข้าไปเฮ้ยกระโหลกมนุษย์
ไปเจอแถวอ่างเก็บน้ำชากนอกฮะ

จุดนี้ครับพบโครงกระดูกปริศนาอยู่ที่ริมสรรเขื่อน
อ่างเก็บน้ำชากนอกตะบนห้วยใหญ่อำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีครับ
พบชิ้นส่วนกระดูกกองอยู่ริมน้ำนะครับต่ำจากตลิ่งไปประมาณสิบเมตรฮะ
เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบพบว่าเป็นโครงกระดูกมนุษย์ตกกระจัดกระจายกันเป็นบริเวณกว้างเลยนะ
บางชิ้นถูกฝังอยู่ใต้ดินคุณผู้ชมบางชิ้นถูกย่าปิดอยู่
บางชิ้นมีร่องรอยถูกสุนัขแทะสุนัขกัดโอ้ยหัวมนุษย์แน่นอนแน่นอนเลย
นะครับเจ้าหน้าที่ต้องเอานะฮะ แถบ กันไม่ให้ผู้เกี่ยวข้องเข้าไปเนี่ย
นะครับ มาล้อมเอาไว้นะครับเพราะว่าจะต้องเก็บรวบรวมเศษกระดูกที่มันกระจายอยู่ตรงนั้น
จากการตรวจสอบเบื้องต้นยังไม่สามารถระบุเพศของโครงกระดูกมนุษย์ได้
น่าจะเสียชีวิตมาแล้วหลายเดือน แล้วก็ยังบอกไม่ได้ด้วยว่าคนไทยเปล่า
ชาวต่างชาติ พบว่าส่วนกระโหลกศีรษะนะครับที่พบมีลักษณะใหญ่
ตำรวจเชื่อว่าคนตายอาจจะเป็นคนรูปร่างใหญ่ คุณหมอและตำรวจลงความเห็นว่าต้องนำชิ้นส่วนกระดูกมนุษย์ทุกชิ้นที่พบ
ส่งให้สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ชันสูตรแล้วก็ตรวจ ดี เอ็น เอ หาอัตลักษณ์บุคคลต่อไป
จากการสอบถามคนที่ไปเจอคนแรกในเล่าบอกว่าโอ้โหนักข่าวใจใจไปอยู่ตะตุ่ม
เมื่อเช้าเช้าเมื่อวาน พาลูกไปเดินออกกำลังกาย
ก็พาลูกเดินเล่นริมสรรเขื่อนไปเจอโครงกระดูกทีแรกนึกว่ากระดูกสัตว์กระดูกหมา
ที่ไหนได้เข้าไปกระโหลกกระโหลกคนชัดๆก็เลยโทรแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบครับ